เชื่อว่าวินาทีนี้ยังรอคอยให้ปฏิหารเกิดขึ้นอยู่นะคะ
ขอให้แตงโมได้กลับมาอย่างปลอดภัยค่ะ
หลายคนก็นึกย้อนไปนะว่าอยากให้เธอนั้นกลับมา
เหมือนกับครั้งหนึ่งที่เธอเคยบอกว่าเธอเป็นแมวเก้าชีวิตนะ
ไม่ว่าอะไรผ่านมาสักตั้งหลายแหล่เนี่ย
ผ่านความเป็นความตายมาแล้วหลายครั้งค่ะ
ที่บอกว่าโมเนี่ยคือดาราแมวเก้าชีวิตก็พิสูจน์มาแล้วนะ

แตงโมเนี่ยก็ยังกลับมายืนหยัดในวงการบันเทิงได้ทุกครั้งเลย
ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุรถคว่ำค่ะ
เมื่อวันที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบนะคะ
ที่ทำให้แตงโมต้องศัลยกรรมครั้งใหญ่เลย
เพื่อให้ใบหน้านั้นกลับมาสวยเหมือนเดิมค่ะ

งโมนิดานั้นถูกสื่อแบนจากการวีนค่ะ

เรื่องไฮโซแต๊งพงศกรนั่นเอง

เธอก็ทำคลิปขอโทษเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ
ได้กลับคืนวงการอีกครั้งค่ะ
เดือนกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดค่ะ
งโมนิดานั้นได้ถูกส่งตัวเข้าห้องฉุกเฉินเป็นการด่วนเลย
เพราะว่ากินยานอนหลับเข้าไปเกินขนาด

ซึ่งสาเหตุก็มาจากที่เธอนั้นเฮิร์ตหนักเรื่องความรักครั้งเก่ากับโตโน่
จนนำไปสู่การกรีดข้อมือฆ่าตัวตายค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ แตงโมต้องเจอกับข่าวร้าย
เมื่อคุณพ่อโสนั้นเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งค่ะ
ประกอบกับช่วงนั้นเนี่ยเธอเองก็มีปัญหาโรคซึมเศร้าอยู่ด้วย
เรื่องความผิดพลาดจากการศัลยกรรม
แต่ท้ายที่สุดนะคะเธอก็กลับมาฟิตร่างกายค่ะ
เมื่อเร็วนี้นะเพิ่งจะมีข่าวดีค่ะ
คว้าปริญญาตรีค่ะสาขาวิชาผู้นำทางสังคม
ธุรกิจและการเมืองมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
แล้วก็กำลังจะเรียนต่อปริญญาโทด้วย
แล้วก็กำลังจะกลับมามีละครให้แฟนนั้น
ได้ติดตามกันอีกครั้งด้วยนะคะ
หลายคนค่ะก็ส่งกำลังใจนะคะ

ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่หลายคน

เจอเรื่องราวอะไรหนักมาเยอะนะคะ

เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็ขอให้เธอผ่านมาได้เช่นเดียวกันนะคะ

ในทุกช่วงข่าวของทางบันเทิงไทยรัฐนะคะ